ต่อที่หน้าจอทีวีมีภาพหลอนมาฝากฮะ
ตัวเองที่เกิดอุบัติเหตุเมื่อครู่ที่ผ่านมาชมด้วยตาท่านก่อนฮะ

วงกลมไม่ต้องซูมก็ยังรู้เลย
คือไม่ต้องซูมก็เห็นแต่ซูมให้หน่อย
ว่าที่เห็นอยู่นี้มีแค่ครึ่งท่อนล่างนะ

ท่อนบนไม่เห็นและท่อนบนไม่เห็นถ้าจะบอกว่ามันเป็นการหักเหของมุมของแสง

ทำไมไอ้ขอบถนนมันชัดทำไมเสามันถึงได้ชัดแบบนี้
เหตุการณ์นี้เหมือนมีคนเดินมาดูเหตุการณ์อุบัติเหตุที่เกิดขึ้น
แต่คนที่มาดูเหตุการณ์มีแค่ครึ่งท่อนล่างฮะ

แต่คลิปเนี่ยมาจากข่าวเด็ดเพชรชบุรีเอาเรื่องนี้มาโพสต์ไว้
ชาวเน็ตก็สั่นหวั่นไหวกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเหมือนกัน
บางท่านบอกชัดเลยใช่แน่ผีแน่
ผีเนี่ยคือมาดูร่างตัวเองโดยที่ไม่รู้ตัวว่าตัวเองน่ะตายไปแล้ว
เกิดอุบัติเหตุตายไปแล้วแต่บางท่านบอก
โหนี่คุณสุประโชคไม่ต้องเยอะได้ไหมอย่าเยอะขนาดนี้
เบลอไม่เห็นท่อนบนของคนเพราะเกิดจากการหักเหของแสง
ในพื้นที่อาจจะมีแสงสว่างไม่เพียงพอคนธรรมดานี่แหละ
มาเดินดูเหตุการณ์เท่านั้นเองจึงมีคนออกมาสยบข่าวสยอง
เหตุการณ์ดังกล่าวนี้เกิดขึ้น ยี่สิบสองนาฬิกาสิบสี่กันยา
พอดิบพอดีกระบะคันหนึ่งนะที่คว่ำเนี่ยที่หงายเนี่ย
กระบะไปชนรถยนต์แล้วก็ไปชนคนอีกคันหนึ่งเอาไปชนรถอีกคันหนึ่ง
กับว่าเหตุการณ์ดังกล่าวนี้ชน๓คันรวดชาวบ้านเขามีน้ำใจ
จะเป็นร้านค้าจะเป็นชาวบ้านฝั่งตรงข้ามเนี่ยเขามีน้ำใจก็คือเดินลงมาดู
เดินลงมาดูมาให้การช่วยเหลือคนที่บาดเจ็บในนี้เหตุการณ์นี้ไม่มีคนตายนะฮะ อ้าว
นี่ไม่มีคนตายแล้วไอ้ผีตัวนั้นมันมาเดินดูใครวะ

ไม่มีคนตายเขาสยบข่าวสยองเรียบร้อยแล้วว่าเหตุการณ์นี้ไม่มีคนตาย
และนี่ไอ้รถหงายอย่างนี้เขาเจ็บเล็กน้อยคางแตกนิดหน่อยเท่านั้นเอง

ยังไม่มีคำอธิบายเรื่องนี้นะฮะว่าตกลงแล้วเนี่ยเป็นเหตุการณ์อะไร
เกิดจากการหักเหของแสงหรือมาจากวิญญาณถ่ายภาพติดวิญญาณของจริง

เบื้องต้นยังไม่ทราบนะว่าตกลงแล้วเป็นอะไรกันแน่
แต่เหตุการณ์ที่ว่านี้ไม่มีใครตายนะฮะ

ไม่เชื่ออย่าลบหลู่นะคะ